เนี่ยเกือบทั้งหมดรวมถึงสวเนี่ยไม่ยอมรับการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลแล้วหมอชลน่านก็บอกว่าก้าวไกลเนี่ยรับทราบเรื่องนี้แต่ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนทำไมต้องอ่านเน้นคำเหมือนน้ำแข็ง อ้าวก็อันเนี้ยฝั่งหมอชลน่านเขาบอกว่าฝั่งก้าวไกลเนี่ยบอกแบบนี้ทีนี้ก็เลยต้องให้ฝั่งก้อืม อ่าาวไกลพูดบางซีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาก้าวไกลอะแถลงไปอีกทางนึงเลยนะเพราะคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเพื่อไทยไม่เคยบอกให้ก้าวไกลถ
เรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง ที่ผ่านมาตลอด สอง เดือนที่คุยกันเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลไม่เคยมีการเจรจากันในเรื่องนี้ฟังน้ำแข็งไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเอาทั้งสองเสียงมาให้ฟังชนกันเลยค่ะทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลค่ะ อืม
ปรากฏเงื่อนไขของพรรคการเมืองอื่นๆและสมาชิกวุฒิสภา ไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกล
โดยพรรคก้าวไกลรับทราบท่าทีเหล่านี้ แต่ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนนโยบาย พรรคเพื่อไทย ไม่ได้ มีการขอให้พรรคก้าวไกลพิจารณาถอย เรื่องการเสนอนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับและตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการเจรจากันเรื่องนี้ มันไม่ใช่เป็นการบอกเลิก ไม่อยากจะใช้ศัพท์ทั่วไปเดี๋ยว
มันจะมีปัญหานะครับแต่เป็น สิ่งที่มีความจำเป็นจริงๆที่เราต้องชี้ถึง เหตุและผลในการที่จะ ต้องแยกมาจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลนะครับ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง นะครับ
ฝ่ายการเมืองจำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเห็นพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล นะครับ ไม่ใช่เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ชัดไหมคุณผู้ชมให้ดูกันแบบชัดความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว

เดียวกันคนละเวลาสองฝั่งยังพูดถึงกันและกันไม่ตรงกัน

อันนี้ น้ำแข็งพี่เบิร์ดดอมไม่สามารถบอกได้หรอกค่ะ
ว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริง
ครับ ครับ แต่ให้คุณผู้ชมฟังทั้งสองแล้ว ลองคิดแล้วลองบอกซิว่าคุณผู้ชมเชื่อใครบอกในใจก็ได้นะไม่จำเป็นต้องบอกไลน์หน้าจอก็ได้นะเออ

แน่นอนว่าพอแยกทางกันแล้วเนี่ย คนก็อยากรู้หัวหน้าพรรคเป็นยังไงอะคุณ พิธา ค่ะ อืม

เห็นช่วงหลังๆเงียบๆไปอะมี ไปเจอพบปะประชาชนบ้าง อืม

คุณผู้ชมฮะคุณเนี่ยชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ
บอกว่าแจ้งข่าวให้กับคุณพิธา รับรู้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ

คุณพิธาบอกก็ยังกำลังใจดีอยู่นะ

แล้วก็อัปเดตอาการว่าป่วยไข้หวัดใหญ่
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คุณชัยธวัฒน์แกวิดีโอคอลไปหานะไปหา คุณพิธาบอกสั้นๆว่าคือตอนนี้คุณพิธาเจ็บคอไม่มีเสียง แล้วคุณพิธาตอบกลับมาว่า ค่ะ

ถ้าพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแบบนี้

ต้องเรียนว่าวันนี้คุณพิทาอยู่โรงพยาบาล
นะครับ เนื่องจากว่าอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยหนักกว่าที่ที่คิดไว้
แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ก็เลยไม่ได้มาเข้าร่วม แต่ไม่ได้มาเข้าร่วมการประชุมสส.
แต่ว่าได้มีการพูดคุยนะครับกับคุณพิธาผ่านทาง ออนไลน์นะครับ
หลังจากที่มีการประชุมกับพรรคเพื่อไทยเสร็จ

ก็กำลังใจดีครับแต่เสียงไม่มีเลยครับตอนนี้

นะครับเพราะว่า เมื่อผลเป็นแบบนี้แล้ว

เราคงไปเรียกร้องอะไรไม่ได้นะครับ
คือเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมของสสพักก้าวไกล
คุณผู้ชมเขาโอ้โหคุยกันสามชั่วโมงนะ

แล้วสสของพรรคก้าวไกลก็ออกมาจากห้องประชุม
พูดตรงกันหรือว่าไปในทิศทางเดียวกันก็คือ
เครียด เครียดหารือกันหนักครับ
แต่ก็บอกว่าสู้นะถึงเครียดอะก็ยังต้องสู้
แต่ไม่ยอมเปิดเผยถึงมติที่ประชุมเรื่องของการ
โหวตนายกในวันที่ สี่ สิงหาคมก็คือวันพรุ่งนี้วันศุกร์
โดยมีการบอกว่าขอให้ติดตามการแถลงข่าวในวันนี้ครับ
ไปชมภาพช่วงที่สสพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าเครียดกันหน่อยฮะ
เป็นไงบ้างเครียดไหมถกกัน
เครียดเลยเหรอ จริงจังเลยเนี่ย เครียดเลย
ยากใช่ไหม

เข้มข้นมากค่ะรอลุ้น รอลุ้นรอลุ้น

สสเสื้อส้มคนสุดท้ายเมื่อสักครู่คือคุณพึ่งสสสมุทรปราการนะครับ

แล้วก็คุณเท่าพิภพลิ้ม จิตรกรด้วยที่ผลักดันสุราก้าวหน้านั่นเองนะครับ อืมค่ะ